ส่วนชาวบ้านที่นครราชศรีมาเขาก็รวมตัวกัน
มาดูร่างทรงที่นี่เขาเรียกกันว่า
ร่างทรงเจ้าแม่ขันทองค่ะ

แม่แม่แม่แม่ เรือแม่ขันทองแม่ขันทอง แม่ขันทอง ฮะ โ ลแค่กัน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

มาเฝ้าลูกเฝ้าหลานนี่ที่มาเนี่ย มา

โอ้

เฝ้าลูกเฝ้าหลานและที่นี่คือบริเวณหมู่บ้านในตำบล
บ้านวังอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชศรีมานะจ๊ะ
ชาวบ้านหลายคนก็รวมตัวกันมาดูคุณยายท่านนี้
ยืนขึ้นร่ายรำกันไป
หลายคนก็เรียกกันว่าเจ้าแม่ขันทองเจ้าแม่ขันทองใช่ไหมคะ
เขาก็เชื่อกันว่าเป็นร่างทรงของเจ้าแม่ขันทองนี่แหละ
สิงสถิตอยู่ในท่อนไม้นะ
แล้วทางเจ้าของคลิปเนี่ยชื่อว่าคุณมิก
เขาเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังว่า
ไม้ท่อนนั้นน่ะตอนแรกเลยเนี่ยนะคะ

แต่ว่าเททิ้งไม่ลง
ยกลงถึงจะเอาลงได้
แต่ทีนี้ร่างทรงของคุณยายเนี่ยนะเนี่ยคุณยายเนี่ย

ด้วยนานนานทีแกจะมาเข้าทรงทีถ้าเข้ามากแกจะเหนื่อยใช่ไหม
ร่างทรงก็บอกกับชาวบ้านบอกว่าจะมาเฝ้าและจะมาดูแลลูกหลานภายใน
หมู่บ้านแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยเคยมาขอโชคขอลาบกับเจ้าแม่ขันทองที่เนี่ย
หลายต่อหลายครั้งแล้วมากราบไหว้เอาแป้งมาทาถูมาลูบมาคลำตามลำต้น
เพื่อให้ปรากฏโชคปรากฏลาบกันไปปรากฏว่ามีคนเคยได้รับโชคไปแล้วถึงสอง
งวดนะคุณ ใช่เอาเป็นว่าเรื่องนี้ เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล สองงวด
ดูและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยทั้งเรื่องของร่างทรงทั้งเรื่องของตัวเลข
เรื่องของโชคลาภมันเป็นเรื่องของดวงใครดวงมันจริง จะมีครั้งที่สามไหม
ก็ไม่แน่ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะเอาเป็นว่า รอจะดูอยู่นะจ๊ะ
ใครอยากดูข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหรือคอมเมนต์เข้าไปติดตามกันได้ใน ติ๊กต็อก นะจ๊ะ